จะต้องโดนเรียกบ่อยอีกเหตุการณ์ก็คือไปจับงู
ไม่รู้เหมือนกันนะเจ้าน้องตัวตะกี้อยากจะไปด้วยหรือเปล่า
เพราะว่ามีจับงูที่ไหนก็มีสุนัขที่นั่นจริง
ก็เลยจะพาไปดูเหตุการณ์การจับงูของพี่กู้ภัยที่นี่กันหน่อย
บอกเลยงูตัวนี้ไม่ธรรมดาจะเป็นงูอะไรไปดูค่ะ

งูอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ปกติต้องเป็นงูเหลือมใช่ป่ะ
อันนี้คืองูบองหลานะคุณผู้ชม

ใหญ่มากเลยอะงูจงอางอะค่ะ
แล้วเป็นงูพิษนะคะงูจงอางคือมีพิษละหนึ่ง

แล้วลำตัวมันตัวนี้นะ สามจุดห้าถึงสี่จุดห้า เมตรได้

เมตรใหญ่มากยาวมากนะคะ
เขาบอกว่างูบองหลาเนี่ยนะถ้าเกิดว่าคุณโดนฉกโดนกัดไป
คุณมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มีพิษร้ายแรงมากนะคะ
แล้วก็ที่เรียกว่างูบองหลาเนี่ยก็คือเป็นทางภาษาใต้
ภาษากลางที่เราเรียกกันก็คืองูจงอาง
แล้วงูบองหลาจริงก็คือจะพบได้มากในพื้นที่ทางภาคใต้ด้วยนะคะ
ตัวนี้ที่จับได้อยู่ที่จังหวัดตรัง
ปัจจุบันนี้นะงูบองหลาก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วย
ถ้าคุณพบเจอนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาจับนะคะ
จะได้ไปแบบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอะไรก็ว่าไปในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชน
เพราะว่ามันตัวใหญ่มากแล้วมันเข้ามาในชุมชน
จริงเจ้าหน้าที่ที่เขามาจับส่วนใหญ่เขาจะรีดพิษมันออกก่อน
แล้วค่อยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันกลับมาหรืออะไรมันไม่มีพิษแล้ว
มันก็จะป้องกันการเสียชีวิตถ้าเกิดว่ามันไปทำร้ายคนหรือสัตว์
ผมเคยได้ฟังจากผู้เชี่ยวชาญคืองูเนี่ยนะมันมัน
กว่าจะสร้างพิษของมันออกมาได้มันใช้เวลานะ
เพราะฉะนั้นก่อนมันจะฉกอะไรสักทีนึงเนี่ยมันแทบจะไม่ใช้พิษของมันเลย
จริงถ้ามันไม่รู้สึกว่าอันตรายจริง

แต่ว่าคราวนี้ก็ต้องรีดพิษออกไปนะคะแล้วก็ปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติ

แต่ว่ายังไงก็ไม่อยากจะให้ใครต้องโดนงูกัดนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วก็ขนลุกเหมือนกัน
คือตัวใหญ่จริงดิฉันคิดว่ายางรถยนต์แบบแว๊บ

อุ้ยถึงคอถึงหู นี่